เน้นแบบวิถีไทยวิถีพุทธค่ะ
โดยทางกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาก็ร่วมกับหน่วยงานภาครัฐนะคะ
จัดการแสงเทียนแห่งสยามกิจกรรมสวดมนต์ข้ามปี

งานแสงเทียนแห่งสยาม สวดมนต์ข้ามปี ส่งท้ายปีเก่าวิถีไทย ต้อนรับปีใหม่วิถีพุทธ
ถวายเป็นพระราชกุศลพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ จะจัดขึ้นในวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพัน
ต่อเนื่องจนถึงวันที่ หนึ่ง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบ ณ มณฑลพิธีท้องสนามหลวง
เพื่อสร้างความเป็นสิริมงคลแก่ประเทศไทย
ถวายเป็นพระราชกุศลแด่บูรพกษัตริย์ของไทยในหลวงรัชกาลที่เก้า
และถวายพระพรชัยมงคลแด่สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกร
บดินทรเทพยวรางกูล
งานแสงเทียนแห่งสยามนะครับจึงเป็นความร่วมมือของหลายหน่วยงาน
ไม่ว่าจะเป็นกระทรวงวัฒนธรรมกรุงเทพมหานครสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
กระทรวงมหาดไทย แล้วก็กระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา
โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับเป็น ช่วงเวลาที่ทุกคน
ถือว่าเป็นช่วงสำคัญทั้งในเรื่องของการถวายอาลัยด้วย แล้วก็เป็นช่วงของปีใหม่ด้วย
นะครับและที่และช่วงที่ผ่านมานั้นทางกระทรวงวัฒนธรรมเองก็มีการจัดกิจกรรมสวดมนต์ข้ามปี
เราก็ทำให้เป็นกิจกรรมร่วมกันทั้งหมดเลย
โคมเทียนที่ประดิษฐ์ขึ้นอย่างงดงามหนึ่งแสนโคม
แจกจ่ายให้กับประชาชนที่มาร่วมงาน
โดยตามกำหนดการเวลา สิบเก้า นาฬิกาจะแจกโคมเทียน
จากนั้นในเวลา ยี่สิบเอ็ด นาฬิกา
มีการยืนสงบนิ่งแสดงความอาลัยถวายแด่ในหลวงรัชกาลที่ เก้า เป็นเวลา แปดสิบเก้า วินาที
และเวลา ยี่สิบสามนาฬิกาสี่สิบห้านาทีสวดมนต์ส่งท้ายปีเก่านโมสามจบ
และบทสันเสริญคุณพระรัตนไตร
เวลา ยี่สิบสี่ นาฬิกาลั่นคล้องชัย เก้า ครั้ง
พระสงฆ์และประชาชนสวดมนต์ข้ามปีด้วยบทชยันโต
ร่วมร้องเพลงสรรเสริญพระบารมีและเพลงพรปีใหม่
จากนั้นจุดเทียนแสงเทียนแห่งสยามในเวลาเที่ยงคืนเก้านาที

และในช่วงเช้าจะมีพิธีทำบุญตักบาทในเวลาเจ็ดนาฬิกา
เพื่อต้อนรับปีพุทธศักราช สองพัน
ในช่วงเวลาเขาดาวปกติเราจะเห็นเป็นช่วงของการที่จะมีการจุดพลุ
นะครับรื่นเริงต่างๆแต่ปีนี้จะต่างออกไปนะครับ
ที่เรียนว่าเป็นแสงเทียนแห่งสยาม
ก็คือว่าทุกคนร่วมกันจุดเทียนร่วมกันร้องเพลงนะครับ
สรรเสริญร้องเพลงรวมทั้งในเรื่องการสวดมนต์รับปีใหม่นั้นเนี่ยนะครับ
เป็นการแสดงพลังให้เห็นถึงความสามัคคีความจงรักภักดี
ที่ประชาชนคนไทยนั้นมีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์
นอกจากนี้ยังมีภาคเอกชนอีกหลายหน่วยงาน
จัดเวทีเพื่อร่วมดำเนินกิจกรรมไปพร้อมกัน
ในหลายพื้นที่ในกรุงเทพมหานคร
แก่บริเวณหน้าหอศิลปะวัฒนธรรมกรุงเทพมหานคร
การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยคาดการณ์ว่า
ในช่วงส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นี้
จะมีนักท่องเที่ยวเดินทางร่วมกิจกรรมสวดมนต์ข้ามปี
ตามวัดต่างทั่วประเทศมากกว่า ยี่สิบ ล้านคน
มีเงินสะพัดประมาณ สามพันหกร้อย ล้านบาท
และจะเกิดกระแสการเดินทางท่องเที่ยวทั่วประเทศ

มีเงินสะพัดประมาณ หนึ่งหมื่นเก้าพันสามร้อย ล้านบาท